จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสมนต์เสน่ห์
จังหวัดน่านในมุมมองใหม่
ที่มีมากกว่าธรรมชาติสวย
เพราะว่าน่านยังมีวัฒนธรรมความเชื่อที่น่าค้นหา
ถูกเล่าเรื่องราวผ่านผ้าทอเมืองน่านและงานศิลปะ
เราจะตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปชมเมืองน่านกันครับ
เส้นใหญ่ไฟล์ค่อยถอดทีละเส้นอย่างประนีต
ด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านนาซาวจังหวัดน่าน
ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานานนับสองร้อยปี
กลายเป็นผ้าห่มตาโก้งที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิต

อีกเสน่ห์ของเมืองน่านที่รอให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัส
เรียนรู้กับชุมชนเจ้าของวัฒนธรรมค่ะ
ผ้าห่มตาโก้งค่ะเป็นผ้าทอเอกลักษณ์พื้นถิ่น
ของหมู่บ้านนาซาวอำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ
เอกลักษณ์นะคะอยู่ที่ลวดลายตาแสงที่มีลักษณะคล้ายกับดอกพิกุล
โดยผ้าห่มค่ะจะถูกทอเป็นตารางสี่เหลี่ยม
มีทั้งหมด สาม สีนะคะ นั่นก็คือสีแดง สีขาว แล้วก็สีดำ
หนึ่งผืนใหญ่แบบนี้ค่ะจะต้องใช้เวลาทอนานถึงหนึ่งเดือนเลยล่ะค่ะ
เมื่อว่างเว้นจากงานเกษตรกรรมสตรีในชุมชนบ้านนาซาว
จะทอผ้าสำหรับใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มในครัวเรือน
โดยเริ่มจากการทอผ้าห่มไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวค่ะ
เดินทางกันต่อไปที่กลุ่มทอผ้าบ้านซาวหลวงที่ตำบลบ่อสวก
ที่นี่จะได้เห็นชาวบ้านทอผ้าลายบ่อสวกที่เป็นลวดลายเฉพาะตัว
มีแรงบันดาลใจมาจากเครื่องปั้นดินเผาโบราณที่ขุดพบในชุมชนบ่อสวก
นำมาพัฒนาเป็นลวดลายเอกลักษณ์ผสมกับลวดลายโบราณของเมืองน่าน
ชาวบ้านเชื่อว่าหากสวมใส่ลวดลายนี้จะทำให้ผู้สวมใส่เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย
โดยนักท่องเที่ยวสามารถทดลองลงมือทำตั้งแต่ขั้นตอนการปั่นฝ้ายไปจนถึงการทอผ้าค่ะ
คนมาเที่ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยก็อยากที่จะเข้าไปถึงชุมชนเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ
อันนี้เป็นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวสมัยใหม่ ประกอบกับในเรื่องของการท่องเที่ยวของเราเนี่ย
เราต้องการที่จะส่งต่อคุณค่าและประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่สนใจในเรื่องของการมาเรียนรู้ประสบการณ์เนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายของเรา
เราต้องการที่จะบอกนักท่องเที่ยวว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ
มีเรื่องของกิจกรรม มีเรื่องของวิถีที่สามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาสัมผัสเรียนรู้
แต่ก็ได้รับคุณค่านั้น ตัวชุมชนเองก็ได้รับคุณค่าจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักท่องเที่ยว
และก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ส่งต่อคุณค่านั้นไปสู่นักท่องเที่ยวค่ะ
ถิ่นประวัติศาสตร์แหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ของเมืองน่านในสมัยโบราณที่ชุมชนบ่อสวก
ซึ่งมีรูปแบบถ้วยชามที่เป็นเอกลักษณ์อย่างลายนกฮูกและลายอินทนูแสดงถึงความรุ่งเรือง
โดยดินเหนียวของที่นี่มีความละเอียดเหนียวและเกาะตัวกันได้ดี
นำมาจากอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านที่ขุดลึกลงไป สอง เมตร
สายบุญห้ามพลาดกิจกรรมทำตุงที่วัดพระเกิดซึ่งเป็นตุงสะดอกเคราะห์ตามความเชื่อของล้านนา
สำหรับขั้นตอนการตกแต่งตุงเริ่มจากการติดจมูก ตา คิ้ว ปาก
เพราะยึดหลักธรรมชาติของมนุษย์ที่เกิดมาต้องหายใจก่อนแล้วจึงมองเห็นและพูดได้
จากนั้นจึงติดปีนักศัตริย์ของผู้ทำแล้วจึงนำตุงถวายให้แก่วัดพระเกิด
ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมีสะดอกเคราะห์ค่ะ
ปิดท้ายทริปด้วยการไปแกะสลักพระไม้ที่วัดมหาโพ
แกะสลักพระไม้จนเสร็จสมบูรณ์นั้นต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันค่ะ

ไว้ให้ก่อนจากนั้นเก็บรายละเอียด
โดยจะเลือกใช้ไม้ที่มีชื่อมงคล
อย่างเช่นไม้ขนุนและไม้รัก
ทั้งหมดนี้คือโมเดลเส้นทางตัวอย่าง

นำร่องที่จังหวัดน่านที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นำมาเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการเรียนรู้ร่วมกับคนในท้องถิ่น
พร้อมช่วยสร้างรายได้สู่ชุมชนทำให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวทรัฐทีวีรายงาน